กลุ่มพิทักษ์สัตว์ในฝรั่งเศสได้ออกมาเรียกร้องให้เอาผิดกับโรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะที่ได้ละเมิดกฎคุ้มครองสิทธิสัตว์ด้วยการทารุณอย่างโหดร้ายค่ะ
จากคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เปิดเผยให้เห็นว่าโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้ใช้วิธีการที่โหดร้ายและทารุณกับสัตว์ค่ะ
เช่นการทุบตีสัตว์และใช้ไฟฟ้าช็อตสัตว์
ขณะที่สัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งผิดต่อหลักการคุ้มครองสัตว์ของฝรั่งเศสนะคะ
ทันทีที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไป
ทำให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของฝรั่งเศสออกมาประนามว่า
การกระทำในลักษณะดังกล่าวนั้นโหดร้ายและทารุณเกินไป
และเตรียมสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทันทีค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานด้วยนะคะว่า
หากผลตรวจสอบชี้ว่าโรงงานนั้นละเมิดหลักคุ้มครองสิทธิ์ของสัตว์จริงค่ะ
โรงฆ่าสัตว์แห่งนี้จะถูกปิดตัวเหมือนกับโรงฆ่าสัตว์อื่นๆนะคะ
ในหลายแห่งของฝรั่งเศสซึ่งถูกสั่งปิดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา